อยากอยู่นานมันต้องมีเคล็ดลับนะ

นำทีมโดยแม่ฮายแม่ตั๊กพี่เป๊กกี้
งานนี้บอกเลยว่าให้จดแล้วจำแต่อย่านำไปใช้
เออไปชมกันในช่วงจอแจ๊ริมจอ
โอ้โหวงการนี้จะอยู่ได้นานก็ต้องรู้งาน
แล้วก็อยู่เป็นนะคะนะคะ
ดูอย่างนี้เลยสามสาวตัวจี๊ด
นำทีมมาโดยแม่ฮายแม่ตั๊กแล้วก็พี่เป๊กกี้
อยู่มาได้นานขนาดนี้เพราะเคารพรุ่นใหญ่
นี่เจอระดับศิลปินแห่งชาติอย่าง
ดูสิคะพับเพียบเรียบร้อยกันแค่ไหน

วันนี้เราก็เป็นโอกาสดีนะพี่ไงว่าเราได้เจอกับป๋าโน้ตเงี้ยเจอครูสลาแล้วก็เป็นผู้ใหญ่อะเราก็อยากเราก็อยากถ่ายรูปกับเขาอะใช่ไหม แม่คะ เนอะ ใช่ แหมถ่ายแล้วแบบครูบาอาจารย์อย่าง อ่าโน้ตอย่างเงี้ยนะศิลปินแห่งชาติครูสลาอย่างเงี้ย

เคารพรุ่นพี่ขนาดที่ว่าอาโนจะไม่ทน
ขอปล่อยหมาให้กัดขนาดนี้
บันเทิงดีนะคะคุณผู้ชม

พี่น้องเขารักกัน